คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของคุณครูหนุ่มท่านหนึ่งนะฮะ
โรงเรียนปิดจากโควิดก็ไม่มีการเรียนการสอนก็ว่างงาน
มีวันดีคืนดีไปตกปลาอยู่ที่ครองชลประธานที่ราชบุรีนะครับ
ตกไปตกมามีชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยผมเคยร่อนทองได้ทองจากคลองนี้
คุณครูก็เอาบ้าง เอาบ้าง ไปซื้ออุปกรณ์มาร่อนทองคุณผู้ชม ลองดูนะ
ฮะได้มาสิบชิ้นอะ เนี่ยเศษทองเนี่ยโอ้โห แบบนี้เนี่ยนะ
แล้วโพสต์บอกว่าหาเพื่อนไปร่อนทองด้วยกันเพราะว่ากลัวงูกัด
ค่ะ โอ้ทีนี้ไปกันใหญ่เลยนะ ชาวบ้านก็เอาเฮโลกันไป เออนี่ฮะ
มันเป็นเศษทองคุณผู้ชมค่ะนะเป็นเศษทองที่คุณครูหนุ่มคนนี้เขาโพสต์เอาไว้
บอกว่าของดังกล่าวอยู่ในครองชนรับประทานสายหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
ที่เขาไปร่อนมาครูหนุ่มคนนี้ชื่อว่านายกรพัฒน์พรของแม่อายุสามสิบสามปี
เจ้าตัวนำวัตถุก้อนเล็กสีเหลืองทองที่บรรจุในถุงพลาสติกเนี่ย
สิบชิ้นมาโชว์ให้ดูอันนี้หน้าคุณกรพัฒน์นะฮะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยเขาใช้เวลาการร่อน
สามวันนะฮะวันแรกร่อนอยู่สามชั่วโมงได้มาชิ้นเดียว
วันต่อมาหาอยู่เจ็ดชั่วโมงก็ได้มาอีกนะฮะแล้วนำจี้ทองรูปกระต่ายที่พบมาให้ดูด้วย
มันมีจี้ทองอันหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นนะฮะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไป
นี่นี่อันนี้ เออมันเป็นจี้ทองจริงๆนะฮะคุณครูคนนี้คุณกรพัฒน์ก็เลยพานักข่าวไปชี้จุดที่เขาร่อนทอง
ซึ่งอยู่ที่บริเวณคลองชนรับประทานดอนแจงครับตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองที่จังหวัดราชบุรี
ตอนนี้น้ำมันแห้งขอดไปแล้วแล้วตอนนี้ชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันไปร่อนทองด้วยเช่นเดียวกัน
นะฮะ คุณกรพัฒน์บอกว่าเป็นคุณครูสอนชั้นปฐมโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ราชบุรี
แต่พอมีโควิดโรงเรียนก็ปิดการเรียนการสอนก็ไม่ค่อยจะมีก็เลยว่างครับ
ออกไปตกปลาเล่นในคลองนี้ครับตั้งแต่สิบห้าวันก่อน ตกไปตกมาจู่ๆมีคนขับรถสิบล้อขับผ่านมาแล้วก็มาตรงเนี้ย
แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยพ่อนุ่มนี่ลุงเคยร่อนทองได้เอาไปขายได้เงินมาสี่ห้าพันแล้ว
อ่าคุณครูได้ฟังอย่างนั้นก็เฮ้ยลองบ้างดีกว่า ตอนแรกไม่เชื่อ ครับ
แต่ว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยน้ำมันแห้งขอดพอดีคุณผู้ชม
ก็เลยไปตลาดแล้วก็ไปหาซื้อของที่ตลาดนัดครองถม มันมีอุปกรณ์คล้ายกับ จานร่อนทอง
ก็เลยไปซื้อจานร่อนทองมาแล้วก็ลองไปร่อนทองตามที่คุณลุงคนขับสิบล้อได้บอก
แล้วก็ได้จริงจริงด้วยครับคุณผู้ชมนะพอโพสต์ไปชาวบ้านระแวกนั้นนะฮะ
เขาบอกว่าไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่ามันจะมีเศษก้อนทองอยู่ในคลองนี้เพราะเป็นที่ที่มันเป็น
เป็นคลองที่มันติดกับป่ารกหน่อยมันมีสัตว์มีพิษมีงงมีงูเนี่ย
คนก็ไม่ค่อยกล้าลงไปนะฮะพอเอาลงในโลกโซเชียลเขาบอกว่าต้องการหาเพื่อนไป
เนื่องจากว่าวันที่เขาไปวันแรกไปเจองูเห่าตัวใหญ่มาก
ชูคออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นป่ารกทึบ

เพราะหลังจากได้ทองกลับมาตกคืนฝันครับ

ฝันมีแรงดึงดูดบางอย่าง
ให้ไปที่ครองนี้อีกครั้งหนึ่ง

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่มาโดนบันดาลอะไรบางอย่าง
อาจจะทำให้เขาไปเจอทองอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไปฟังเสียงคุณครูกรพัฒน์นะครับ

คืนที่สองมาผมแบบเหมือนมีอะไรโดนใจจะให้ไปตอนนั้นเลยอะ
แบบเฮ้ย ผมไม่ไปแล้วกลางคืนอะ
ผมก็พยายามฝืนหลับอะมาอีกแล้ว

พอรุ่งเช้ารีบมาเลยมาดูอีกมันเป็นอะไรครับความรู้สึก
มันความรู้สึกมันเหมือนมีอะไรโดนใจอะครับ
บอกให้ให้มาให้มาตรงเนี้ย

ไม่ทราบน่าจะมีแบบ

อาจจะมาโดนใจ ครับผม

ใช่สัตว์มีพงมีพิษนี่เดี๋ยวจะอันตราย

ตอนนี้เองชาวบ้านก็เข้าไปในพื้นที่ไปร่อนทองเหมือนกัน
เพราะว่าทีมข่าวเนี่ยไปพูดคุยกับนางบุญพรมพิทักษ์อายุห้าสิบปี

มีคนไปเจอเศษทองในคลองดอนตะโกซึ่งอยู่ใกล้บ้านก็อยากมาหาดูบ้างเผื่อจะมีบุญได้ทองกับเขาบ้างแม้จะไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าในคลองแห่งนี้
มีทองก็ตามค่ะชาวบ้านก็พากันมาหาตั้งแต่เช้า
เนี่ยป้านกบอกว่ามากันนี่ไม่มีใครได้เลยสักคนนะคะ
นกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวจะไปซื้ออุปกรณ์ร่อนทองมาใหม่
เดี๋ยวจะไปชวนสามีมาด้วยยังหวังว่าจะได้ทองกับเขาบ้างค่ะ
จากนั้นทีมข่าวก็นำทองที่ครูหนุ่มเนี่ยร่อนได้ไปตรวจสอบกับนายณัฐวัฒน์ศรีสังวรอายุ
ปีเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของร้านทองชอโชคดีเยาวราชอยู่ในตลาดศรีเมืองที่จังหวัดราชบุรี
โดยเจ้าของร้านทองก็เนี่ยแหละค่ะอยู่ในเอาไปอยู่ในกระบวนการตรวจสอบของเขาเนี่ยนะ
เอาไฟมาเป่าที่เศษทองแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวและเจ้าของทองว่า
บอกว่าคุณผู้ชมฟังดีๆนะบอกว่าทองเนี่ยเป็นทองจริง ของจริงด้วย
มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อ่า นี่เจ้าของร้านทองยืนยันเลยนะคะ โอ้โ ห แต่แต่แต่
แต่จะเป็นทองนพคุณหรือไม่อันนี้ยังไม่กล้าฟันธง
รวมทั้งยังประเมินราคาไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะว่าทองเนี่ยมันชิ้นเล็กมาก
เล็กเกินไปช่างดูแล้วเลขกรัมเนี่ยนะคะยังไม่ขึ้นเพราะว่าเบามากจริงๆ
เป็นเศษทอง เป็นเศษทองค่ะส่วนจี้ทองรูปกระต่ายเนี่ยก็เอาไปชั่งเหมือนกันเนี่ยค่ะ
จี้อันเนี้ยชั่งได้ หนึ่งจุดเก้า กรัมก็ประมาณสักครึ่งสลึงได้อะค่ะ
ถ้าจะขายเนี่ยนะก็ขายได้ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามพันสองร้อย บาทนะอืม
อันนี้ก็พอได้หน่อย อืม พอได้หน่อยอะฟังเสียงเจ้าของหน่อยค่ะจันทองนะคะ
นี่ผมเป็นการเดานะไม่ไม่ไม่ให้ว่าเป็นเป็นเรื่องจริง อาจจะ มีอะไรเอาไปซ่อนไว้ตรงแถวในในน้ำนั้นหรือเปล่า
แล้วถ้าไปซ่อน ซ่อนเสร็จปุ๊บแล้วคนคนนั้น ลืมมาเอาหรืออาจจะ เสียชีวิตไป
จริงแล้วอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นี่ที่ผมเดานะอาจจะเป็นอาจจะเป็นกระสอบหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอนานๆเข้ามันก็อาจจะกร่อน
พอก่อนปุ๊บ ก็ กระสอบอาจจะย่อยสลาย แล้วทองอันนี้ก็จะไหลตามน้ำมา
สันนิษฐานของเจ้าของร้านทองนี่มีความเป็นไปได้
เพราะว่าเขาตรวจสอบแล้วมันเป็นทองจริง
แล้วพอออกข่าวไปนะผมว่าเดี๋ยวชาวบ้านก็จะไปกันเยอะ เออไป ร่อนกันแน่ล่ะ อื่มเออใช
แต่ว่าชนิดของทองเนี่ยก็ยังมีการมาดูกันอยู่ว่าจะเป็นทองชนิดไหนเป็นทองอะไร
เจ้าของร้านทองบอกด้วยนะคะว่าหากเป็นทองนพคุณหรือว่าทองคำเนื้อเก้าเนี่ย
จะเป็นทองคำบริสุทธิ์จะเป็นทองบริสุทธิ์ที่มีราคาซื้อขายกันสูงกว่าทองคำปกติถึงสองเท่า
เพราะเขามีความเชื่อว่าทองชนิดนี้มีพุทธคุณอยู่ในตัว
ป้องกันพูดผีปีศาจหรือว่าสิ่งลี้ลับที่ไม่ดีได้
แต่ที่ได้มานี้ยังไม่ยืนยันฟันธงนะคะว่าจะเป็นทองคำแบบไหนยังไง
คือไอ้ทองนพคุณเนี่ยเขาเรียกหลายชื่อนะทองชมทองชมพูนุษย์
มันเป็นทองบริสุทธิ์ของโบราณเขา
ก็เป็นเรื่องของทองไปแต่เชื่อว่าคนแน่นอย่างที่เราคาดการณ์แน่